ก็พาคุณผู้ชมไปอมยิ้มกันต่อเลย
กับคู่รักดาราที่เขาคลั่งรักออกสื่อกันแบบสุดนะคุณผู้ชม

สื่อมวลชนที่ไปสัมภาษณ์นี่แหละที่บอกว่าคลั่งรักเนี่ย
จะมีคู่ไหนกันบ้างพาคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันค่ะ
หวานหยดตั้งแต่หมดเส้นทางเพื่อน
ยกให้คู่นี้เลยค่ะนายใบเฟิร์น
ล่าสุดก็มีภาพหวานจากเขาใหญ่ให้ทางเราได้ชมกันอีกแล้ว
เนี่ยเขาไปเตรียมตัวทำงานนั่งอ่านบทของใครของมัน
แต่ฟิลที่ดูเนี่ยเป็นอันยิ้มออกมา
เพราะคนก็ดีวิวก็ดี
แต่บอกเลยว่าตอนไลฟ์คู่กัน
ดีกว่ามาก เพราะยายน้องใบดัน
ผลอเรียกน้องนายว่าที่รักที่รักที่รัก ได้ยินแล้วมันจั๊กจี้หัวใจ มันก็มีหลายคำมันไม่ได้เรียกแค่คำนี้ไม่ได้เรียกแค่คำนี้เรียกชื่อก็ยังมีอยู่ชอบทุกคำที่เขาเรียก แล้วแล้วเขาเรียกอะไรบ้างอาทิเช่น อ่า เฟิร์น ไฟ พอแล้วไปถามเขาแล้วกัน
ไปหวานกันต่อกับคู่ของมาตาเต้ยกับหนุ่มเจโต
เอาจริงชีเต้ยเนี่ยชีเป็นคนที่มีมุมมองความรัก
แบบผู้หลักผู้ใหญ่และแฟนชีก็เป็นคนธรรมดาธรรมดา
ไม่หวือหวาแต่สม่ำเสมอ
และชีเต้ยก็ยอมรับในตัวตนของเขา
แบบอบอุ่นละมุนละมัยอะเธอ
ไม่แปลกใจเลยที่เต้ยยกหัวใจให้ดูแล
หนูชอบในความธรรมดาของเขาค่ะ

ความธรรมดาธรรมดาของเขาอะ

เหรอ อะไรนะคะที่เหมือนกันกับคุณพ่อ ใช่

เป็นคนที่ น่ารัก
ครับคันหัวเลยแบบเป็นคน ใจดีคนหนึ่งค่ะ แต่ว่า
ก็เป็นฝั่งแสดงออกไม่เก่งเหมือนกัน
ปิดท้ายกันที่เจ้าพ่อพรีเซนเตอร์

ใช่ค่ะตาแน็กชาลีคนดีคนเดิม
เพิ่มเติมคือมีแฟนแล้วค่ะ
และแฟนของเขาก็ไม่ใช่ใครที่ไหน
ชีเก๋ไก่สไลเดอร์อินฟลูชื่อดัง
หนุ่มแน็กเอ่ยปากชมนักชมหนาผ่านสื่อ
ว่าน่ารักนิสัยดี
และสำหรับคนนี้ผมรักและจริงใจสุดๆนะคะ คนนี้จริงจัง

โอ้โหรักรักรักรัก
รักรักรักรัก
หล่อมาก
แล้วดูแววตาเขามีความจริงจัง
มีความจริงใจรักใครก็ตอบไปเลยแบบแมน